คุณผู้ชมครับปฏิบัติการวันที่สองในการตรวจค้นวัดพระธรรมกาย

และเจ้าหน้าที่มีความพยายามจะเข้าไปยังประตูสี่

ซึ่งจะประกอบไปด้วยหอฉันคุณยายและที่พักอุบาสกค่ะ
เอาละครับทีมข่าวของเราก็อยู่ประจำจุดที่ประตู

ติดตามได้จากคุณเศรษฐาโสรินผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประตูสี่วัดพระธรรมกายครับ

ที่จะเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายอีกรอบนะครับ
ซึ่งขนาดนี้ได้เตรียมกำลังมาไว้ที่หน้าบริเวณประตูสี่

นี่คือภาพบรรยากาศสดณขณะนี้นะครับ
นี่คือคือกำลังพลของตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
ประมาณสองกองร้อยนะครับ
เตรียมที่จะเข้าตรวจค้นวันนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ

ในการที่จะเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายในวันนี้นะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้นำกำลังเข้าไปตรวจค้น
ในพื้นที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าไร่ไปแล้วนะครับ
ซึ่งถูกระบุว่าเป็นกุฏิของหลวงพ่อธรรมชัยโยนะครับ
อดีตเจ้าวาดวัดพระธรรมกายซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีร่วมกันฟอกเงินและรับของโจรครับ
จากการตรวจค้นไปเมื่อวานนี้ไม่พบตัวหลวงพ่อธรรมชโยนะครับ
แต่เป็นจุดในพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ ซึ่งเป็นที่ตั้งอาคารร้อยปี
จะเห็นภาพทางนี้นิดหนึ่งนะครับ
นี่ครับคือเป็นพื้นที่ชั้นในทางด้านประตูสี่ซึ่งเป็นอาคารร้อยปีนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นเป็นลูกกลมๆนะครับซึ่งจุดนั้น ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับ
สงสัยว่าจะเป็นศูนย์บัญชาการของวัดพระธรรมกายที่ใช้สำหรับควบคุมในเรื่องของระบบต่างๆนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณชั้นหกนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้นอยู่ตรงบริเวณจุดนั้น
ส่วนอาคารอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบไร่นะครับเช่นอาคารคุณยายขออภัยครับเช่นอาคารหอฉันคุณยายอาคารสงฆ์แล้วก็อาคารพระผู้ปราบมาร
อาคารพระผู้ปราบมารนะครับซึ่งจะเป็นอาคารทางด้านซ้ายมือนี่นะครับซึ่งเป็นอาคารสร้างใหม่มีความสูงประมาณสิบห้าชั้น
เข้าตรวจค้นในอีกไม่กี่นาทีนี้นะครับ

ผมและทีมงานจะรีบรายงานกลับไปให้ทราบนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามทางไทยรัฐทีวีได้นะครับ
ผมเศรษฐาโสรินรายงานจากประตูสี่วัดพระธรรมกายครับ